นะคะคือตุ๊กแก่ตัวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาพาไปหาสัตวแพทย์ที่คลินิกค่ะ
เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรครับ

กล้องก็จะซูมอีกนะคะลายชัด
นี่ขนาดแค่รูปนะ เนี่ยค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาวางเขาวางกาวดักหนูเอาไว้เขาจะดักหนู
เพราะว่าหนูมันชุมแต่ปรากฏว่าเช้ามาสิ่งที่เจอมันไม่ใช่หนูค่ะ
มันคือตุ๊กแก่ก็สงสารก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลสัตว์เนินพลับหวาน
ให้นายสัตวแพทย์พระเด็จสิริดำรงช่วยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณหมอก็ล้างเอากาวออกจับอาบน้ำนวดสปาเรียบร้อย
เขาพามันกลับบ้านได้เลยนะคะนี่ค่ะ
เขาเอาออกด้วยวิธีไหน ไม่รู้นะ คุณหมอนี่ก็ช่วยทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮะ